คนนี้บอกเลยเรื่องความสวยเรื่องความสามารถ
ไม่มีใครสงสัยเพราะมีแบบสุดนะคะ

ที่สำคัญใส่ชุดสีเขียวไทยรัฐ

สีเขียวมันเหนียวซับสีเขียวมันปัง
อย่างนี้แหละค่ะนะโดยครั้งนี้ค่ะ
ลูกด้าเนี่ยในฐานะพรีเซนเตอร์สุดปัง

แล้วก็อัปเดตผลงานละครมาตาลดาด้วยนะคะ

ส่วนแพลนไปลำบวงสวงถวายพระยาศรีสัตนคราช
ที่จังหวัดนครพนมที่ผ่านมาเนี่ย
มีเจ้าภาพติดต่อมาเยอะเลย
แต่ว่าตอนนี้คิวยังไม่ได้ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะจ๊ะแอแมนด้าต้นปีหน้า
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะแมนด้าเตรียมใส่ชุดไทย
รำขอพ่อปู่ถึงที่แน่นอน
แฟนที่จังหวัดนครพนมรอแป๊บนึง

เราไปฟังอาแมนด้าอัปเดตทั้งเรื่องงานรำ

ถ่ายไปก็แบบเออมันมันสนุกแน่นอนอยาก

ก็ถ้ามีคนให้โอกาสในอนาคตก็อยากนะคะ

ใช่ก็มีการซ้อมรำทุกครั้งค่ะ

ทุกครั้งที่ไปรำเนี่ยเรารู้สึกว่าเราได้ทำบุญด้วย แล้วมันทำให้มันทำให้เรารู้สึกดีขึ้น เคยขอท่านไหมคะว่าอยากให้ได้มา

ก็เดี๋ยวมาดูกันปีหน้าว่าอะไรยังไง นะคะ เป็นความเชื่อ เนี่ยสีเขียวมันปัง ใช่นะคะเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันลีลารำของน้องอแมนดาอับดัมจะเป็นยังไง